มาดูความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ
สามีพระยาคู่นึงค่ะสามีเนี่ยอายุหกสิบสองแล้ว
ภรรยาอายุสี่สิบสี่นะคะสามีหึงหวง
กลัวว่าภรรยาจะไปมีชายคนใหม่แล้วก็ทะเลาะกัน
เขาเอามือเนี่ยบีบคอภรรยาจนเสียชีวิตเอาศพภรรยาขึ้นรถกระบะ
แล้วก็เอาไปทิ้งเอาไว้ในสระน้ำที่เป็นสระแห้งอะค่ะไม่มีน้ำ ครับ
เอาไว้แล้วก็ฝังกลบเลยอะทีเนี้ยพอก่อเหตุเสร็จ
ไปหาลูกชายที่ราชบุรีไปบอกกับลูกชาย
แล้วก็ให้ลูกชายพาไปมอบตัวบอกว่าสุดท้ายสำนึกผิด
ขอมอบตัวดีกว่าเนี่ยค่ะชาวบ้านจำนวนมากเลยนะคะ
ไปมุงดูขณะที่ตำรวจสพศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์และกู้ภัย
ช่วยกันขุดดินนะคะนี่เป็นสระน้ำขนาดใหญ่ที่แบบเป็นสระแห้ง
ไม่มีน้ำอะนะคะสระนี้อยู่ท้ายหมู่บ้าน
ทุ่งรุงห่างจากหมู่บ้านไปประมาณเจ็ดร้อยเมตรแล้วก็เจอศพ
คดีนี้ก็คือเมื่อวานนี้ตำรวจสพศรีขอรพุมได้รับแจ้ง
จากตำรวจสพเมืองราชบุรี ว่าคนร้ายไปมอบตัวค่ะ
นายสมเดชแก้วสว่างอายุหกสิบสองปี
คนร้ายก็คือสามีของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะแล้วเขาก็รับสารภาพกับตำรวจว่า
เขาบีบคอภรรยาแล้วภรรยาตายเอาศพภรรยาไปฝังดินไว้ที่สระน้ำที่กำลังแห้ง
ท้ายหมู่บ้าน พอตำรวจได้รับแจ้งเรื่องก็ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ตรวจสอบตามพิกัดนะคะตามพิกัดที่ได้รับแจ้งมาก็มาเจอสระน้ำนี้แหละ
สระน้ำใหญ่กำลังแห้งความลึกถึงก้นสระก็ประมาณสามเมตรได้
ที่ก้นสระก็เห็นชัดเลยว่ามีหน้าดินเหมือนกับเพิ่งขุดนะคะเพิ่งขุดเพิ่งฝังกลบอะไรสักอย่าง
เจ้าหน้าที่ก็ขุดจนพบศพนางเมาถูกฝังลึกลงไปเมตรหนึ่งนะคะ
นำศพส่งโรงพยาบาลสุรินทร์เพื่อชันสูตร จากการสอบถามน้องชายของผู้ก่อเหตุ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าตัวนายสมเดชผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะก็บอกน้องชายนะว่าฆ่าภรรยา
ครับ บอกว่าที่ฆ่าภรรยาเพราะหึงหวงกลัวภรรยาจะไปมีชายคนอื่น
หกมีนาคมที่ผ่านมาตัวนาย เอ่อผู้ก่อเหตุนายสมเดชเนี่ยนะ
ก็ขับรถกระบะมาที่บ้านน้องสาว ไปขอจอบค่ะ ครับ
ไปถามหาจอบมีจอบไหมขอยืมจอบหน่อยแล้วก็เอาจอบเนี้ย
ขึ้นรถไปแล้วก็ขับรถออกจากบ้านก็คาดว่าเอาจอบเนี้ย
ไปขุดดินฝังศพภรรยา อืม คงฆ่าเขาเรียบร้อยแล้ว
ตำรวจบอกว่าผู้ต้องหารับสารภาพว่ามีปากเสียงทะเลาะกับภรรยานะคะ
ก็เลยบีบคอจนภรรยาเสียชีวิตเอาศพของภรรยาใส่รถกระบะ
ไปฝังดินท้ายหมู่บ้านแล้วก็ขับรถไปจอดทิ้งไว้
ที่โรงพยาบาลสังขะรถก็ทิ้งไปเลยนั่งรถทัวร์เข้ากรุงเทพ
แล้วก็เดินทางต่อไปหาลูกชายที่จังหวัดราชบุรีแล้วก็เล่าให้ลูกชายฟัง
ให้ลูกชายพาไปมอบตัวกับตำรวจเพราะสุดท้ายบอกว่าสำนึกผิดแล้ว
ล่าสุดช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะตำรวจสพศรีขอรภูมิ
รับตัวนายสมเดชผู้ต้องหาแล้วก็นำไปจุดทูปไหว้ขอขมาศพนางเมาภรรยานะคะ
ที่ตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่อำเภอสังขะ แล้วก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หลังจากนั้นก็ต้องคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป